เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับเสาหลักที่ต้องดูแลครอบครัวที่มีทั้งคนป่วยและคนพิการแต่เพราะความรักและหัวใจที่ยิ่งใหญ่เขาจึงสู้ไม่ถอยเพียงเพื่อหวังว่าให้ครอบครัวได้อยู่ดีมีกินทุกมือ
เคยอดกันนะครับแบบวันวันหนึ่งไม่มีอะไรกินแล้วก็บางทีเห็นแม่เขาเอาน้ำปลาเทใส่ข้าวน้ำตาไหลฮะ
มีจังหวะหนึ่งเราไปงมหอยงมอะไรก็เขาสั่งเป็นร้อยๆโลครับเขาไม่เอาก็
สวัสดีครับ และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ภรรยาและแม่ยายจะป่วยด้วยโรคจิตเวช ส่วนลูกเลี้ยงต้องพิการตั้งแต่เกิด
แต่ผู้ชายคนนี้ครับ ก็ขอดูแลทุกคนด้วยลมหายใจทั้งหมดที่เขามี
เราไปชมเรื่องราวของผู้ชายหัวใจยิ่งใหญ่คนนี้พร้อมกันเลยครับ
บางทีเห็นแม่เขาเอาน้ำปลาเทใส่ข้าวน้ำตาไหล
ส่วนเมียผมก็เขาก็เป็นโรคซึมเศร้าครับ
นี่อารมณ์เขาก็จะขึ้นขึ้นลงลง
เขาเก่งเขาเข้มแข็ง
ผู้ชายคนเดียว ดูแลครอบครัวซึ่งอ่อนแอ

เพิ่งรู้เมื่อตอนหลังว่าไม่ใช่ลูกเขา ไม่ใช่แม่เขา
คนที่จะทำอย่างนี้ได้ หัวใจเขาต้องเกินร้อยค่ะ
ผมชื่อก๊อฟครับ นายอาทิตย์ลำไย
อายุ ยี่สิบแปด ปี อาชีพรับจ้างครับ
ที่บ้านมีทั้งหมดสี่คนครับ
มีเมียผม ลูกแล้วก็แม่ครับ
เมียผมชื่อนางสาวเมตตาอาสว่างครับ

อายุ สี่สิบสอง ปี อาชีพรับจ้างครับ
ส่วนแม่ก็อายุเจ็ดสิบ
เอ็ด ปี ป่วยเป็นจิตเวชครับ

แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ
ข้างหลังบ้านผมเขาจะเป็นสวนสวนคณะครับ

เราก็ไปขอแบบไปตัดที่ว่า
เมียผมเขาไปลงไปตัด

แล้วก็ไปส่งแม่ค้าครับที่ตลาดนัดนะครับ

เขาให้กำมัดกำกำละห้าโล

รายได้ไม่มีเนอะลูกก็กิน
ก็ต้องกินทุกวันข้าวปลา
พอไปเก็บได้ก็ไปส่งเขา
ที่แรกเราก็อยู่ที่จังหวัดพิจิตรครับ

ทางกรมเจ้าท่าเขาลอกคลองลอกอะไร

อำเภอหนองเสือเนี่ยครับก็มารับจ้างทำสวนมั่ง

ก็เขาสั่งเป็นร้อยโลครับ
เขาไม่เอาก็
ตอนนี้ครูเขาเลยช่วยเหลือแบบด้วยการแชร์กันอะไรก็มีคนมาแบบ
ซื้อทีละโลสองโลแบบให้เอาไปฝากให้ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็วันนั้นก็หมดหมดครับร้อยโลครับ
วันนั้นเขาตื่นแต่เช้าแล้วก็ลงไปงมหอย
ซึ่งดีใจมากเลยนะคะ ว่าเขาได้ขายหอยร้อยโล
ตอนเย็น คนที่สั่งซื้อยกเลิก
ครูก็ได้แค่ปลอบว่าเราต้องสู้นะ และเราก็จะรอด

มีคนมาช่วยมีคนมาซื้อของเขาจนหมด
ทางครูต้อยเขาก็ผมรู้จักกันในเฟซนะครับ
ก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกันในแชทในอะไรก็
เขาอยู่หนองจอกเขายังมาหาผมนะครับเนี่ย สามคนเลยนะครับ
เขาก็ย้ายไปหลายที่เหมือนกันจนกระทั่งมาถึงที่นี่
เขาก็บอกว่าครูครับน้องถั่วแปดอยากเห็นครูตัวเป็นๆ
น้องรอครูนะครับ พอครูมีเวลาได้ก็เลยรีบมา
ภรรยาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อยู่ดีๆเดี๋ยวก็เครียด ไหนจะน้องโทแปดอีก
กลางค่ำกลางคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งต้องหอบกันขึ้นรถซาเล้ง

แล้วก็คุณยายเป็นคนน่าสงสารถ้าเป็นคนอื่น
ที่ไม่ใช่ก๊อฟ เขาทิ้งไปแล้วค่ะ แม่

จะเดินไปทั่วครับต้องคอยตามแกครับ
บางทีก็มีคนมาส่งมั่งอะไรมั่ง
ก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็ที่ทำให้ลูกให้เต้าแบบ
เป็นห่วงสุดนะครับว่าตอนลงน้ำเนี่ย
ก็วันนั้นผมพาตัวแปรไปด้วยไปทำงานนะครับ

ตอนนี้เขาก็ลืมว่าเราเอาลูกไปด้วยครับ
เขาคิดว่าหลานจมน้ำครับ
ตอนนี้เขาก็ลงไปควานไปอะไรนะ
พอกลับมาจะทำงานก็เห็นเขาเดินอยู่ครับ

เราก็ถามเขาว่าไปทำอะไรมา

หาถั่วแปบไม่ไม่เจอตอนนี้เราก็ เราก็เป็นห่วงอะครับ
ส่วนเมียผมก็เขาก็เป็นโรคซึมเศร้าครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นเพราะว่าเขา

เลี้ยงเด็กเลี้ยงคนแก่ไม่ใช่เลี้ยงง่ายนะครับ
ต้องใช้ความรักต้องแบบตามใจต้องอะไร
ส่วนถั่วแปบเขาก็เป็นโรคติดทางพญาผมครับ
แล้วก็เลี้ยงดูเขามาเรื่อยมาครับ
เขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็เป็นโรคชักเนี่ยครับ
เราต้องคอยตามเข้าไปครับ
อาบน้ำกินข้าว กินยา

ตอนเช้าตอนเย็นมาก็จะคอยกายภาพ

ไม่งั้นก็เส้นมันจะยึดนะครับ
เพราะว่าเขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ
พี่อ้อยเขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องผมครับ
เวลาผมไปทำงานก็ฝากยายฝากอะไร
บางทีต้องเอาถั่วแปดเข้าไปด้วยครับ
เพราะว่าทางยายเขาก็ดูแลไม่ได้
ก็ต้องอาศัยเขาดูแม่ดูอะไร

เขาก็ดีผมก็ไม่ลืมพระคุณเขาแล้ว
เขาเคยเลี้ยงเลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ก็มาช่วยดูแลมาอยู่

ก็คอยเดินมาดูเขาเรื่อยค่ะ
เพราะกลัวแกหลงเดินไปไกล

ทั้งไปไหนมาไหนก็ซื้อขนมซื้ออะไรมาฝากเขาให้แปดกับยายอย่างเงี้ยค่ะ ต้องสู้ คุณเป็นคนดีสัก
จะมีตา จะทำให้คุณและครอบครัว ดีขึ้น ถ้ามีทุนสักก้อนก็อยากจะมา
อาชีพอะครับ ขายน้ำปั่นเพราะว่าผมไปดูทำเลมาแล้วไม่มีให้ขายครับน้ำปั่นนะ
บาทเป็นใส่มุกขายอย่างนั้นนะครับ
ได้เงินได้มาก็มาสู่กันกินในครอบครัวเนี่ยครับ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวพ่อก๊อฟ
จากจังหวัดปฐุมธานีครับ
ครับ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ ครอบครัวสวัสดีทุกคนนะครับแม่เล็กสวัสดีครับ
ดูการพูดการจาการเล่าเรื่อง
สัมผัสได้เลยว่าคุณเป็นคนที่จริงใจมาก
แล้วรู้เลยว่าก๊อฟดูแลทุกคนในบ้าน
ด้วยหัวใจจริงและหัวใจบริสุทธิ์จริง

คือรู้ว่าแม่หนูมีลูกติดอยู่

เดี๋ยวมันจะอาจจะเป็นภาระกันไปในเบื้องหน้า
ไม่ครับ ผมเห็นแววตาเขาแล้วนึกสงสารครับ
เราก็ไม่ได้มีสีท่าว่าจะรังเกียจอะไรครับ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ได้เขามา
เขาก็ไม่เคยที่ว่าจะงอมืองอเท้า
เขาก็ช่วยกันทำหากินมาทุกอย่างครับ
อยู่กันมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
ก็ร่วมเก้าปีนี้แหละครับ
ครอบครัวได้รายได้มาจากไหนครับพ่อก๊อฟ

ไปตามสวนตามอะไรก็เหมาตันละสี่ร้อยครับ
รายได้ตกวันหนึ่งสองคนก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
เห็นบอกมีตะคงตะไคร้ด้วยเหรอครับ

ผสมปูนแล้วก็แบกเหล็กแบกอะไรช่วย

บางวันก็ได้สองร้อยบางวันก็ได้สามร้อยห้าสิบ
บางทีเขาต้องการคนงานผู้ชายก๊อฟก็ไปคนเดียว

แต่ถ้าเขาต้องการผู้หญิงไปด้วยก็จะไปกันสองคนผัวเมีย

ไอ้ที่มันได้เงินคู่เขาก็จะไปช่วยกันทำ

เห็นบอกว่าไม่นานมานี่เองเกิดอุบัติเหตุ

รับจ้างเขาตัดกิ่งไอ้มะขามอะครับ

ก็ยังไม่ทันได้ไปหาหมอดีกลับไปบ้านก็อักเสบ
เริ่มเป็นตาแดงแล้วก็มีไข้
แล้วก็ตาก็เริ่มค่อยๆปิดครับ
งานเห็นบอกว่าเมียก็ต้องไปคนเดียวก็ต้องไป ครับ
ก๊อฟมาเจออุบัติเหตุเนี่ยเหรอครับ ครับ ก็พอดีเหมาขุดวงส้วมเขาอะครับ เขาให้เบิกเงินมาแล้วส
องร้อยอะครับ แฟนผมเขาก็งั้นเดี๋ยวฉันไปเองว่างั้น

แล้วแม่หนูล่ะครับวันนั้นต้องไปทำอะไรบ้างอะ

เหนื่อยก็ต้องทำ
เพราะว่าสู้เอาแม่กับลูก
แล้วก็แฟนกลัวไม่มีกิน

ที่เราต้องเอ่ยปากไปให้เมียไปแทนวันนั้นนะก๊อฟ
ก็คือมันไม่ไหวมันปวดใช่ไหมครับ

เวลามองอะไรมันมันเบลอไปหมดนะครับ

เริ่มเป็นเป็นสองข้างอะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วอีกหนึ่งอาชีพนะ

ก็ยังทำด้วยกันร่วมกันทำนั่นก็คืองมหอย

จากภาพชีวิตเนี่ยก็จะบอกว่ามีคนสั่งหอย

เราก็ตื่นแต่เช้าเลยครับกับเมียผมครับ
งมตั้งแต่ตีห้ายันหกโมงเย็นครับ
ทั้งวันเลยเหรอครับผม แล้วฝนก็ตกด้วยครับวันนั้นน่ะ

แล้วก็โดนปิงควายครับ

แล้วยังไงครับเห็นบอกว่าคุณผู้ชม

แล้วเขาก็บ่ายเบี่ยงไม่เอาครับผม

ให้ความช่วยเหลือด้วยการโพสต์

เขาก็เข้ามาทักหาผมในแชทนะครับ

ท่าทางวันนั้นที่เราเห็นเขานี่เหมือนใจจะขาด
เขานั่งอยู่ริมคูน้ำค่ะ
แล้วก็บอกว่าคนที่สั่งหอยเนี่ยยกเลิก
เราช่วยอะไรไม่ได้นอกจากแชร์โพสต์นั้นไป
เพื่อนเฟซของครู ช่วยเขา
บางทีบางเจ้าก็โอนตังไป
สั่งให้เขาเอาไปทำบุญเอาไปปล่อย
จนหมดร้อยโล

อย่างเขาสั่งหอยร้อยบาทเขาบอกเออ
ฝากเอาไปปล่อยทำบุญด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็โอนเข้ามาให้อย่างนี้เหรอครับครับผม
คุณก็แบบเนาะยังดีเนาะเจอกรยานมิตร
คือแบบช่วยเหลือเจือจุนกันอะ
แล้วเวลาคุณไม่ไหวจริงคุณทำไง

ไม่ได้เสียใจที่ว่าเจอพวกเขาครับ
ตื่นเช้ามากลัวเขาไม่มีอะไรกินครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ร่างกายผมก็ไม่ค่อยไหว
แม่หนูพ่อเขาเคยมาปรับทุกข์ไหม?

อะ ไม่รู้อะ

เห็นบอกว่าเป็นซึมเศร้าเหรอครับแม่

มันเกิดจากอะไรอะครับได้ไปหาหมอไหม
เขาอาการป่วยมานี่ก็เพราะว่า
เขาเลี้ยงทั้งแม่ทั้งลูกมาแบบเป็นเวลาสิบยี่สิบปีเนี่ยครับ
เราก็เก็บสะสมมานานนะครับ
มันเครียดแม่เขาเดินตะพุทธ

ลูกก็พิการขัดคอไม่ได้

มันอยากกินยาตายอย่างเดียวไม่อยากอยู่
แบบกลัวมาเป็นภาระเราอะไรอย่างเงี้ยครับ

แล้วแม่หนูต้องดูแลตัวเองยังไงครับ
เห็นบอกว่าไม่ได้ไปหาหมอเลยเหรอ?

นอกจากแม่หนูเนี่ยนะครับ

ลูกชายน้องถั่วแปดก็ยังพิการอีกด้วย

เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็พัฒนาการช้าครับ
เห็นหมอบอกว่าก้านสมองตาย

ก็เลยทำให้ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

เรียกพ่อเรียกแม่เรียกยายได้
ถั่วแปดจำได้ไหมว่าใคร

อยากเจอพี่มาก

ดูจากเรื่องราวชีวิตแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
สังเกตไหมว่าพ่อก๊อฟเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้นะ

แต่ดูแลถั่วแปดเหมือนลูกในไส้นะ
อะไรที่ทำให้ก๊อฟดูแลเขาได้ถึงขนาดนี้
ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับเด็กคนนี้

เรารักเขาด้วยครับ

เราก็ต้องทำหน้าที่พ่อครับ

เวลาที่เขาเรียกแล้วก๊อฟรู้สึกยังไงบ้าง?
เราไม่มีลูกเขาก็น้ำตาไหลครับ

แต่คนที่น่าห่วงมากที่สุดก็คือ
ยะ ครับ ยายเล็ก ยาย สวัสดีจ้ะ ยายเล็กปีนี้กี่ขวบ จ้ะ ลืมไปแล้ว ลืมแล้ว อ่า ลืมแล้ว ยายเล็กก็ป่วย เป็นอะไรฮะ หมอบอกเป็นจิตเวชครับ

เป็นมาสี่ห้าปีแล้วครับ ยายเล็กเคยหนีออกจากบ้าน
ด้วยเหรอ ไปไหน ไปเรื่อย ไปทำไมอะ ไปเรื่อย จ้ะ ไปมันเองอะ มันมีอีกวันหนึ่งนะคุณที่บอกว่าลงไป
ในน้ำไปงมหาหลานน่ะยายจ๋าวันที่ไปงมถั่วแปดอะคิดว่า

ก็พอดีผมพาถั่วแปดไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลครับ
ก่อนไปผมก็บอกเขาว่าเออพาหลานไปเจาะเลือดนะ
อันนี้เรื่องความที่ว่า ลืมครับ ลืม
แล้วปกติถ้าเกิดว่าทุกคนไปทำงานหมดยายอยู่กับใครอะ

พี่อ้อยไม่ได้อยู่ในบ้านนี้ อ๋อไม่ได้อยู่ค่ะ
อยู่ใกล้ไหม อยู่ใกล้กันค่ะ
ถ้าก๊อฟกับหนูเขาออกไปทำงาน
ก็ไปบอกยายยายอยู่บ้านนะอย่าไปไหนนะ
เป็นห่วงอะไรบ้างในบ้านหลังนี้อ้อย
ก็ห่วงทั้งหมดทั้งครอบครัวเขาเนี่ยค่ะ

ต้อยล่ะห่วงอะไรบ้างในครอบครัวนี้ครับ

เราก็กลัวว่าพ่อเขาจะรับไม่ไหว

แล้วก็ต้องหันกลับมาดูแลคนสามคนซึ่งป่วย
มันไม่มีโอกาสที่จะหาย

ก็เลยเป็นห่วงพ่อเขามากที่สุดอะค่ะ
ถ้าพ่อเขาท้อสักคนเดียว

เวลาที่เหนื่อยเวลาที่ท้อเวลาที่หมดกำลังใจ

ก็เราก็คิดว่าครอบครัวเรา
ลำบากกว่าเขาหรือเขาลำบากกว่าเราเนี่ยครับ
เราก็เอาตรงนั้นมาเป็นกำลังใจแล้วก็สู้ครับ

ผมก็จะไม่ทิ้งเขาไปไหนครับ
วันนี้ก๊อฟอยากจะบอกอะไรกับแม่หนูเชิญเลยครับ
ก็เขาก็
บ่นมั่งอะไรมั่งเขาเขาก็รักตัวเองว่า

แม่หนูล่ะครับอยากจะบอกอะไรกับพ่อก๊อฟ

ก๊อฟจะนำไปต่อชีวิตด้านไหนก่อนครับ
อยากจะเอาไปขายน้ำปั่นก่อนครับ
ขายรถเร่แก้วละสิบบาทแล้วมีมุกอะไรอย่างนั้นนะครับ

แล้วก็ไปขายหาลูกค้าเอง

ก็เนี่ยครับจากครูต้อยนะครับ

ครูต้อยนี่ก็แสนดีดีเนาะคือแบบเป็นอาสาด้วยใช่ไหมครับ ค่ะ ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวมากนะครับ
ทางรายการมีรูปภาพครอบครัวครับมอบไปให้เป็นที่ละลึกด้วยครับ
ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับขอมอบภาพครอบครัวไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ
ครับผม และผมเชื่อนะครับว่าภาพครอบครัวเป็นภาพความทรงจำที่ดี
ในภาพนี้มีแต่รอยยิ้มของคนในครอบครัว
ผมขอให้พ่อก๊อฟแม่หนูนะครับและทุกคนนะครับ

ครับ ครับขอบคุณสำหรับเรื่องราวด้วยครับ

คุณผู้ชมครับคู่ชีวิตที่ดีคือคนที่จะอยู่เคียงข้างแม้ในวันที่ลำบาก
เหมือนกับพ่อก๊อฟและแม่หนู
ที่ไม่เคยคิดทอดทิ้งกันในวันที่ต้องเจอวิกฤต
ช่วงหน้านะครับเรามาเชียร์ให้ครอบครัวพ่อก๊อฟจากจังหวัดปฐุมธานี
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ

สูงที่สุดในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เกมต่อชีวิตนะครับได้ปรับเปลี่ยนกติกา
เพื่อให้ครอบครัวได้รับเงินทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้น
มีโอกาสรับเงินทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น

แบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อ
และเกมสำหรับครอบครัวหนึ่งข้อครับ
และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ครอบครัววันนี้ดูอบอุ่นนะครับ

พร้อมที่จะสะสมเงินทุนหรือยังครับ

เอาล่ะใครจะเป็นตัวแทนคนแรกของครอบครัวครับ
ขอเชิญพ่อก๊อฟมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ในรอบนี้พยายามเก็บเงินสะสมให้ได้มากที่สุด

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่อง

เรื่องที่หนึ่งตลาดในปฐุมธานี

เรื่องที่สามธนบัตร
เรื่องที่สี่เวทีมวย
ผักสดครับ เรื่อง ผักสดครับ

ถ้าให้ลองจับหรือดมเนี่ยรู้ไหมว่าผักนี่คืออะไร

คิดว่าไม่เกินความสามารถของพ่อก๊อฟหรอกนะ
ครับ พร้อมครับ พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ขอเชิญตะก้าผักมาเลยครับ
และนี่ก็คือกล่องผักนะครับ

มาใกล้ๆได้มาเชิญครับเชิญเชิญเชิญเชิญเชิญ
ถ้าสมมุติว่าเราเอาผ้าเนี่ยปิดตาเนี่ยได้กลิ่นเนี่ยจะรู้ไหม
ว่าเป็นอะไร น่าจะรู้ครับ
เพราะว่าผมก็เคยรับจ้างเขาขายผักตามตลาดนัดมาก่อน
นั่นแน่พร้อมไหมฮะพ่อก๊อฟ
พร้อมครับ เดี๋ยวเราจะให้พ่อก๊อฟปิดตาก่อนนะฮะ
โจทย์เกี่ยวกับผักในข้อนี้
เรียกได้ว่าพ่อกอล์ฟได้สัมผัสใกล้ชิดแบบสุดๆเลยนะครับเนี่ย
พ่อก๊อฟครับ จะให้สัมผัสแล้วก็ดมแล้ว ก็จำไว้ให้แม่นนะครับ ครับ

หนึ่ง

อ้าวมีฮื้อแสดงว่าฉงนแล้วเอาละ
อ้าวมาต่อไปครับ
เอาอย่างนะอีกกำหนึ่งครับอ้าว
เปิดตาครับแล้วเชิญประจำที่ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ในกล่องใบนี้ไม่มีผักชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งแมงลัก ตัวเลือกที่สองโหระพา
เอาตัวเลือกที่หนึ่งครับ แมงลักครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งใบแมงลักครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งใบแมงลัก
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

มาดูกันเลยครับว่าในกล่องนี้มีอะไรนะฮะ

แล้วก็นี่คือผักชีนะครับ

แล้วก็อันนี้ก็คือขึ้นช่าย

เพราะว่าแมงลักกับใบโหระพาเนี่ย

ใบแมงลักเนี่ยจะมีกลิ่นหอมสดชื่นคล้ายกับมะนาว

ครอบครัวพ่อก๊อฟจากปฐุมธานีนะครับ

แต่ยังไม่ได้รับเงินทุนสะสมเลยครับ

ผมจะไม่กินใบแมงลักแล้วครับ

ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ครูต้อยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับครูต้อยครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องครับ

ตลาดในปฐุมธานี

ขอเชิญครูต้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม้จะพลาดในข้อแรกไป
แต่ยังมีสิทธิ์ลุ้นเงินล้านได้อยู่
มาเอาใจช่วยครอบครัวพ่อกอล์ฟ

ตลาดสี่มุมเมืองเคยได้ยินไหม ได้ยิน
เคยไปไหมครับ พอจะทราบ เคยไปค่ะ

ทั้งสองตลาดเนี่ยเป็นตลาดกลางที่มีขนาดใหญ่เหมือนกันและอยู่

ตลาดใดมีพื้นที่
ตัวเลือกที่หนึ่งตลาดไทย
ตัวเลือกที่สองตลาดสี่มุมเมือง
ขอตอบตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ตลาดไทย
ตัวเลือกที่หนึ่งตลาดไทยครับ
วิเคราะห์จากความเคยชินค่ะ
ปกติก็มาตลาดไทยบ่อยๆ
สี่มุมเมืองเล็กกว่าด้วยสายตาประจักษ์แล้วค่ะ

เพิ่งลงไปเมื่อสักสามวันก่อน นั่นแน่
ครูต้อยพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยม
มาลุ้นกันครับว่าจะแก้มือจากข้อที่แล้ว
ให้พ่อกอล์ฟได้สำเร็จหรือไม่
ตลาดไทยซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ค่ะถูกถูกถูกถูกถูก ถูกครับ
เพราะว่าตลาดไทยนะครับมีพื้นที่มากกว่าตลาดสี่มุมเมืองนะครับ
โดยตลาดไทยนั้นมีพื้นที่ ห้าร้อย
สี่สิบสองไร่ส่วนตลาดสี่มุมเมืองนะครับ

ได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
เอาล่ะครูต้อยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือนะครับธนบัตรและเวทีมวย

เขาดูดีเกินกว่าที่จะไปสมบุกสมบันกับเวทีมวย

เอาละครับเชิญคุณอ้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อยู่บ้านทำอะไรอาชีพประจำ

ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาให้เป็นอะไรครับเป็นแบงค์

งค์พันค่ะ ได้แบงค์พันเลยเหรอ?
ก็แบบหารกันมีสิบคนอย่างนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้เราต้องไปแตกกันนะสิ ค่ะก็ไปแลกเอาค่ะ

เห็นอะไรในแบงค์บ้างมีอะไรบ้างในแบงค์
มีพระบรมขี่ม้าค่ะ แล้ว
พระบรมรูปทรงม้า ค่ะทรงม้า
เอาละเกี่ยวกับแบงค์ยี่สิบนี่แหละ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตราสัญลักษณ์รูปครุฑ
บนธนบัตรใบละยี่สิบบาท
ปรากฏอยู่ในตำแหน่งใด
ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สอง
เอาล่ะครับในข้อนี้
ถ้าคุณผู้ชมมีแบงค์ยี่สิบอยู่ใกล้ๆ
ลองหยิบขึ้นมาดูกันเลยครับ
วิเคราะห์จากเป็นรูปลายน้ำตัวใหญ่ๆอะค่ะ

มั่นใจว่าเป็นตาพญาครุฑอะค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งครับ
มั่นใจไหมครับ มั่นใจค่ะ
ตอบมาแล้วว่าตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกครับ

อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งที่คุณอ้อยเลือกเอาไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นทำได้แล้ว

เอาละฮะตอนนี้ครอบครัวของพ่อก๊อฟจากปฐุมธานีนะครับ

เพราะฉะนั้นได้รับทุนสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่น บาท
ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะฮะคุณผู้ชม
ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับ
แล้วช่วงหน้านะครับเรามาลุ้นกันนะครับ
ว่าครอบครัวของพ่อก๊อฟนะครับจากปฐุมธานี
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ช่วงหน้ายังเหลือเกมสำหรับครอบครัว
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะฮะครอบครัวก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมทุนไปได้อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
เรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่ครับ
ครอบครัวของเราเนี่ยจริงแล้วเนี่ยนะครับ
ก็คือรับจ้างทำสวนด้วยงมหอยด้วย
แต่รายได้ที่มาอีกทางหนึ่งจากครอบครัวของเรา

พ่อต้องทำอะไรกันบ้างฮะเกี่ยวกับปลูกตะไคร้อะ

เราก็มีหน้าที่ไปขุดค้นขุดก็ขุด

ส่วนผมก็มีหน้าที่โกยเลนโปะหลุมอะครับ

เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้
จะเกี่ยวกับการปลูกตะไคร้
ครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาเป็นตัวแทน

และนี่ก็คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับคุณผู้ชม

ในกระบะนั้นจะมีดินสำหรับปลูกนะครับ
แล้วก็จะมีกระบะให้สำหรับเล่นเกมในวันนี้นะครับ

พี่หนูเดี๋ยวจะปลูกตะไคร้

กระบะนึงเนี่ยปลูกทั้งหมดห้ากอ

ถ้าพี่หนูปลูกคนเดียวจะไหวไหม

คุณอ้อยและคุณก๊อฟนะครับมาเป็นผู้ช่วยครับสำหรับเกมนี้ครับ

ปลูกตะไคร้จำนวนห้ากระถางภายในเวลาสามนาที
ให้ลูกให้หลานทำได้เถอะ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเป็นคนตักดินใส่กระถาง
แล้วก็นำกระถางนี้นะครับมาให้สองสาวเพื่อปลูกตะไคร้นะครับ
พอปลูกตะไคร้เสร็จแล้วนะครับก็จะเอากระถางไปเรียงไว้
ห้ากระถางด้วยกันเมื่อครบตามจำนวนแล้วตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา
ถ้าพร้อมแล้วสามนาทีมีค่านะครับสะสมเงินให้ได้ในข้อนี้นะครับ
ลุ้นกันนะคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
กอละห้าต้นนะครับ เอากระถางลงไปตักเลยดีกว่าไหม เอาแล้ว กบไหมเนี่ยกบสิ โอ้ ก็ดินไม่เต็มอุ้ย เอาดินใส่อีกดิน เอาดินใส่เข้าไปอีก
ใส่ตรงนี้เลยแล้วก็ใส่ตรงนี้เลย

ต้องเร็วกว่านี้ครับเร็ว
จ๊ะ เต็มแล้วไหมอุ้ยเต็มแล้ว
พี่ก๊อฟถ้าใส่ดินน้อยเขาปักไม่ได้นะจ๊ะ
ไปก๊อฟไปเติมใส่ใส่ต่อเร็ว

Tại tao dính nó.
เร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
คุณ ใช่ มันช้าไม่ได้เวลา
สามนาทีเอง
เร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้วเร็วเร็ว
นะครับพอวางแล้วนะฮะอีกสองกระถาง
ยกไป
ต้นนึงต้นนึงอีกต้นเดียว อันนั้น
ไปแล้วเร็วๆเข้า เร็ว กติกาเร็วๆ ไหน ไหน อะไรหมดยัง ตี

ครอบครัวต้องเร่งมือหน่อยแล้วล่ะครับ
เขาใส่ดินน้อยแล้วก็ได้ไม่ได้ไม่รู้ตา

ปลูกตะไคร้จำนวนห้ากระถางภายในเวลาสามนาทีนะครับ
กอละห้าต้นครบถ้วนกระบวนความ
แต่สามนาทีถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงภารกิจนี้นะครับ
ลุ้นกันว่าแม่หนูทำได้หรือไม่ได้ครับ
เรียกได้ว่าใจหายใจคว่ำพอสมควรเลยครับ

สำหรับครอบครัวข้อนี้จะพิชิตได้หรือไม่
มาฟังเฉลยกันครับ

แต่มันมีอุปสรรคจริงนะคุณผู้ชมนะ

ดีใจร้องไห้ออกมาจ้ะ

นาทีห้าสิบแปดวินาทีครับ

ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาทเป็น

เพราะเรายังมีเงินทุนสะสมให้เพิ่มอีกนะครับคุณผู้ชม

ที่เราจะต้องมาลุ้นกันต่อกับครอบครัวของพ่อก๊อฟ

วันนี้พิเศษกันสุดเลย
นอกจากจะไปลุ้นล้านแล้วเนี่ยนะครับ

กติกาจะเป็นอย่างไรไปชมครับ กติกากล่องโบนัสลุ้นล้านทางรายการมีกล่องโบนัส
ทั้งหมดสี่กล่องแต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาทและเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาทครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่องแต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่องตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
และครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนหมุนกล่องลุ้นล้านครับ
ผมครับ พ่อก๊อฟนะครับ
วินาทีที่สำคัญมาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
มาลุ้นกันว่าครอบครัวพ่อก๊อฟจะได้โบนัสสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ด้วยกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ทและรวมกับรางวัลสะสมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมเป็นทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ สามหมื่น บาท พ่อก๊อฟคิดว่าจะนำไปต่อชีวิตอะไรก่อนครับ ก็เอาไปเป็นทุนครับขายน้ำปั่นก่อนครับ สู้ พ่อก๊อฟสู้ต่อนะครับ
แล้วก็ขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมครับผมเห็นได้ถึงความรักของผู้

เพื่อดูแลทุกคนให้ดีที่สุดเรามาร่วมกันส่งความรักและกำลังใจให้กับครอบครัวพ่อก๊อฟจากปทุมธานีนะครับด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมที่น่ารักคนละเล็กละน้อย
ช่วยเถอะครับเพราะว่าในบ้านคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเยอะเหลือเกินทั้งหลังเลยนะครับพ่อก๊อฟแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการมาเยือนรายการของเราในวันนี้ ผมขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่ายากอย่าจนนะครับขอให้คุณพระคุ้มครับ ครับ ครับผม
ครองครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ครับ ครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อและกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอชยามิชัย
ลาไปก่อนสวัสดีครับ มีอยู่มามื้อหนึ่งข่อยไปตัดต้นมันเพราะเขามา

สมองตีบ ความดันโลหิตสูง มีสิทธิ์วูบแล้วก็น็อกเสียชีวิตได้ง่ายค่ะ